ทีนี้มาดูหัวอกของผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียน

บางรายบอกไม่ไหวไม่ฝืนแล้วนะคะ
ประกาศหยุดวิ่งถาวรขายรถเปลี่ยนอาชีพกันเลย
ในขณะที่บางรายบอกวิ่งต่อค่ะแต่ขอได้ไหม
ขอปรับราคาต่อคนเนี่ยนะเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน
นักเรียนหนึ่งคนเนี่ยขอปรับขึ้นหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน

น้ำมันน่ะดิ คือคือ น้ำมัน
หนึ่งร้อยบาทต่อคนเนี่ยสำหรับครอบครัวผู้ปกครองเนี่ย
แพงมากนะแต่ก็ต้องเห็นใจคนที่เขาขับรถโรงเรียน
ต้องเติมน้ำมันด้วยนะ ใช่เขาใช้ดีเซลไงคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียน
ในพื้นที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
คือเขาก็บ่นแหละค่ะบอกว่าราคาน้ำมันดีเซลขนาดนี้
มันแพงมากเป็นประวัติการเลยตอนนี้
ที่หนองฉางอุทัยนะคะอยู่ที่ลิตรละ สามสิบสองบาทสามสิบสตางค์ ผู้ประกอบการมากกว่าร้อยละสามสิบต้องหยุดวิ่งรถ

นี่หยุดวิ่งถาวรเปลี่ยนอาชีพกันเลยทีเดียวนะคะ โดยรถรับส่งนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถบัสขนาดใหญ่นี่แบบนี้นะคะ
รับนักเรียนตามหมู่บ้านต่างเพื่อนำไปส่งถึงโรงเรียนประจำอำเภอหนองฉาง
พร้อมกับไปรับกลับมาส่งที่บ้านหลังเลิกเรียนด้วย
ระยะทางไกลสุดไปกลับกว่า ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ปกติเนี่ยจะคิดค่าโดยสารแบบเหมาจ่าย
คนละ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนขึ้นอยู่กับระยะทาง
แต่พอราคาน้ำมันดีเซลมันแพงขึ้นต่อเนื่องแบบนี้นะคะ
ก็ประกาศแล้วว่าต้องมีการปรับราคาโดยสารเพิ่มอีกคนละ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน
ต่อคนทุกระยะทางแต่มีแต่ให้นิดหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าไม่ไกลมากก็อาจจะปรับขึ้นแค่ห้าสิบบาท ต่อคนต่อเดือนนะคะ อ๋อ
ผู้ประกอบการบอกว่าพูดจาทำความเข้าใจกับผู้ปกครองบางท่านไปบ้างแล้วนะคะ
หลายท่านก็เข้าใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากวอนหน่วยงานรัฐ
ตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้อยู่ที่ลิตรละ สามสิบ บาท
เพื่อให้ผู้ประกอบการเขายังมีสายป่านต่อ ลมหายใจธุรกิจเขาต่อไปได้อะค่ะครับ
ครับ โอ้โหเดือดร้อนกันทั่วเลยเนอะ
แต่ตอนนี้ดูแนวโน้มราคาน้ำมันโลกล่าสุดคือก็ปรับลดลงนะ
รอดูว่าในประเทศไทยจะลงหรือเปล่านะครับ ครับ